ที่นี่ดีกว่าโอปป้าหน้าหล่อดีกว่านะคะ

หรือไอ้วันของแม่ลำพองนั่นเอง
ล่าสุดเนี่ยเดบิวต์เป็นศิลปินแล้วนะคะ
ขนตัวเองนะแล้วก็เพลงอื่นมาโชว์เพียบเลย

ขอเสียงให้กับน้องยศยงศิลป์และเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับพี่นุ่นวรนุช มาแล้ว Oh my god. จำ
ได้หรือเปล่านี่มันไอวานลูกแม่ลำยองนี่นะ
เรียกได้ว่าด้อมแม่ลำยองลุก

จังหวะที่แม่นุ่นวรนุษย์หอบดอกไม้ช่อโตมาเซอร์ไพรส์
ฉันเห็นแล้วฉันกรี๊ดเลยจ้ะ
แฟนกรี๊ดแล้วกรี๊ดอีก
ใครที่เกิดทันน้องยอดรับบทวันเฉลิมในตอนนั้นคุณไม่เด็กแล้วนะคะ

น้องยอดบอกเลยสิบปีที่ผ่านมาหล่อขึ้น
และแม่นุ่นก็สวยสตาร์ฟความสวยเอาไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ

พี่เนี่ยที่บอกว่าอยู่ด้อมแม่ลำยองเนี่ย
พอได้ยินคำนี้กลิ่นยาดองโอ้โห
ถ้าพูดถึงงานเปิดตัวที่เราบอกมันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น

เป็นวันเปิดตัวเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เออนะคะอย่างที่สองค่ะเป็นงานเปิดตัวศิลปิน
แต่ขนเอาเพลงของตัวเองนะคะแล้วก็ขนเอาเพลงคนอื่นเนี่ย
มาร้องด้วยตั้งห้าเพลงแทบจะเป็นมินิคอนเสิร์ตอยู่แล้วจ้ะ
เออ ในฐานะคุณบอสท่านหนึ่งทำไมถึงเลือกเปิดบริษัทตัวเองไปฟังคำตอบกันค่ะ
มันสามารถทำอะไรได้หลากหลายครับไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่า

ค่ายเขาจะจับให้เราเป็น character นี้หรือว่าแบบ
อยากเป็นคนที่ออกแบบหรือเราเป็นคนแบบไอเดียทุกอย่างเองมากกว่า

มุมไหนก็หล่ออย่าว่าแต่ด้อมแม่ลำยองเลย
ด้อมบันเทิงไทยรัฐก็ไฟลุกแล้วเนี่ยอยากจะไปหาด้อมแม่ลำยอง

แต่อย่าลืมนะว่าเขาก็ยังเด็กอยู่ส่วนเรานั้นก็ไปไกลแล้ว

รุ่นนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานทั้งนั้น